นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
มาโอเค มาเข้าสู่ข่าวแรกของเราว่าเราจะใส่ไข่ได้หรือเปล่า
เรื่องนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวหน่อยนะคะมีคลิปค่ะ
คลิปกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณเก๋ไก๋กิ่งบัณฑิต

ของหญิงสาวลายหนึ่งซึ่งทราบต่อมาเป็นเพื่อนที่ทำงานของเธอเอง
นี่แหละภายในร้านค้าสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอกระนวล
สภาพของใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นนะคะ

แล้วก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียลต่างของเธอ
แล้วก็ระบุว่าทำกับผู้หญิงขนาดนี้
เดี๋ยวคอยดูนะมันมากไปไหมน้องเจ็บมาก
วอนผู้ใหญ่นี่เดี๋ยวมีอีกมุมหนึ่งด้วย
วอนผู้ใหญ่ตามเรื่องด้วยในกระนวลเนี่ยนะคะในอำเภอเนี่ยนะคะ
ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊กนี้ก็ได้โพสต์คลิป
จากกล้องวงจรปิดของร้านดูดูดูดูหน้า

ก่อนจะมีคนเข้ามาห้ามชายดังกล่าก็วิ่งออกจากร้าน
แล้วก็วิ่งหนีไปไปง่ายซะที่ไหนแล้วนั่นน่ะ
ต่อมาก็ทางผู้สื่อข่าวนะคะ ไปสอบถาม ไม่เห็นมันวิ่งหนีเลยนั่นน่ะ
เขาบอกวิ่งหนี มันค่อยเดินแล้วนะ
ไม่ได้วิ่งเลยนี่นี่วิ่งนี่วิ่งแล้วสอบถามอย่างผู้โพสต์คือ
นางสาวประพาพรกิ่งบัณฑิตอายุสามสิบปีเล่าเหตุการณ์ว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อประมาณทุ่มครึ่งนะคะ

ในห้องพักพนักงานหลังร้านสะดวกซื้อเนี่ย
หลังเกิดเหตุตัวเองนำภาพใบหน้าของผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
ถูกทำร้ายจนตาบวมปิดมีเลือดไหลออกมานำมาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แชร์ไปยังกลุ่มเฟซบุ๊กต่างเพื่อขอความเป็นธรรม
โดนหนักมากนะฮะหลังเกิดเหตุมีการเข้าแจ้งความ
แต่ทางตำรวจไม่ได้มีการติดตามคนร้ายแต่อย่างใด
ตนจึงเกิดความกังวลว่าคนนี้จะกลับมาทำร้ายอีก
ปรากฏว่าผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือนางสาวพรพิมลนะคะ
ขอสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอกระนวลนั่นเองล่ะค่ะ
เธอก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นผู้เข้าไปห้าม
แล้วทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายอานนท์ที่เห็นภาพเนี่ยนะคะ

อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้ลูกค้าที่มาติดพันธุ์ผู้เสียหาย

แล้วก็สามเดือนก่อนนางสาวพรพิมลต้องการจะบอกเลิก
ตนก็ไม่ทราบสาเหตุอะไรแต่นายอานนท์ไม่ยอมจึงบุกมาที่ร้าน
แล้วก็ตะโกนทวงนาฬิกาที่ซื้อให้คืนมา

เรื่องต้นก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพกระนวลแล้ว

อาการของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ

เบ้าตานะพี่
แล้วก็มีเลือดข้างในเบ้าตาอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
อีกสองวันนี้เขียวปัดเลยใช่ไหม

ครับผมนะฮะก็เรียกว่าเป็นเหตุความรุนแรงทางด้านความรักอีกเรื่องหนึ่ง

ก็นั่นไง ก็ต้องผลุบผลับเข้าไปแหละ

อย่างเงี้ยเนอะ ตอนแรกก็ไปที่โรงพยาบาลกระนวลใช่ไหม
แล้วหมอบอกว่าไม่ได้มันเยอะเกินไป

ใช่เยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะฮะอันนี้นะครับ
คนเราจะมีความรักก็จำเป็นอยู่นะ

ในซอยอีกอันหนึ่งตรงไหนจำไม่ได้

แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่กลางตลาดเลยนะ

ที่แรกก็อะไรน้องตุ๋ยอ่านก่อน
แล้วก็ไปในแพทย์เหมือนคล้ายจะเป็นเรื่องเดียวกัน
ไม่ใช่ค่ะเกิดเหตุใกล้กันห่างชั่วโมงนึง

ว่าผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องความรักแบบนี้
แบบ นี้ ทำไมมันจะ ต้องมีแบบว่าปัญหาอย่างนี้ค่ะ

หมายถึงว่าบอกเลิกคุณเคยโดนบอกเลิกไหม

ถีบโทรทัศน์อย่างนี้ เอาไหนนะ

ถูกกระทำ ไม่ใช่ถูกกระทำหรอก

คือถ้าบอกเขาจะเลิกคุณไม่เคยใช้กำลังไม่เคย ไม่เราอยากรู้ว่า

ผมว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ เขาไปทวงของคืนด้วยนะเขาไปเอานาฬิกา

ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเป็นการเหมือนแบบว่า

เราก็เคยโดนทวงของคืน

เขามีการศึกษาดีเขาเป็นคนดีเขาเลยไม่ตื้อ

ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกเทไปทางฝ่ายชายว่ะ ของเยอะด้วยนะ
ของเยอะด้วยนะไม่ใช่น้อยนะ
เออเราไม่คืนด้วยถือว่าให้แล้วโดยเสน่หา

มีสาเหตุจากอะไรบ้างนิสัยผู้ชาย

ผมว่าคืออยากเอาชนะด้วยกันอยากเอาชนะมากกว่าอะไรประมาณอย่างนั้น

ก็คือความเบื่อป่ะคะ แล้ว เออ

ผู้ชายอาจจะทำตัวไม่ดีแล้วผู้หญิงก็เลยอยากจะเลิก

ปลว่าเลิกจริงใช่ไหมแต่ผู้ชายเนี่ย
มันจะไม่บอกมันจะนอกใจไปเลย

แต่ผู้หญิงเนี่ยเป็นกิจจารักษณะกว่า
ใช่คือกล้ามากกว่าเอาจริง

ไม่เคยทำจนผู้หญิงเลิกคือเหมือนว่า
คือเวลาที่เราไม่ดีเราไม่ดีเอง

ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนมันไม่เหมือนกันนะ

เราพยายามทำให้เขาเลิกกับเราไม่ใช่

ผมไม่เคยทำอยากจะทำสมมุติ

ผมไม่ได้ว่าผมต้องทำความเลวให้ผู้หญิงเลิก

คือผมไม่ดีด้วยสันดารจริงเองไง
เขาถึงเลิกกับเราอะไรอย่างเงี้ย ฮะ คุณเคยอยากเลิก

เขาคิดถึงเรื่องแต่งงานทุกคนเลย

การทำผู้หญิงเนี่ยไม่สมควร

ไม่ว่าผู้ชายทำกับผู้หญิงหรือผู้หญิงทำกับผู้ชาย
คุณจะเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
ฝ่ายชายจะอะไรยังไงแล้วแต่
แต่ผมว่าข้อห้ามของผู้ชายคือ

ผมไม่เคยเลยให้ผมนะสมัยก่อนนะ
เขาใช้คำว่าเจ้าชู้ให้ตายยังไงเนี่ย
ผมก็ไม่เคยทำร้าย แต่ผู้หญิงทำร้ายคุณได้

แต่ก็ไม่ควรไหมล่ะ เพราะเราก็ถือว่าเราเพราะถือว่า

ไว้แล้วเฉาะหน้า อะไรอย่างเงี้ย
เฉาะหัวมันก็ทีอย่างเงี้ย เจ็บแทนพี่เจ็บ

ทำไมล่ะพอเรื่องความรักเป็นพิษแล้วหนีทุกทีเลย

ถูกไหม นานมากเนอะ นานมากนานมากเลย
เอานะแต่ว่าเอาเรื่องนี้ก่อน
ราชินีลูกทุ่งจัดงานยิ่งใหญ่นะฮะ
แฟนเพลงก็หลั่งไหลกราบไหว้นะครับ

แผงลอตเตอรี่เองก็คึกคักทีเดียวเลย เมื่อวันวันนี้เนี่ยนะฮะวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยนะครับทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับบอกว่าที่วัดทับกระดานนะครับที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยทางคณะกรรมการของวัดเอง เลขอะไร

การจัดงานลำลึกครบรอบ ยี่สิบหก ปี
การจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่ง

โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะฮะ
คือวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน
ที่สาราสุธรรมรัฐราชบำรุงนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโกรธนะฮะ
บรรจุอัฐิของคุณพุ่มพวงเอาไว้นะครับ

ช่วงสายของวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ

แล้วก็มีการถวายพระตราหารเพล
พระสงฆ์และก็สามเณรด้วยนะครับ
โดยในวันนั้นก็จะมีทางคุณไกรสอน
รีระเมคินหรือคุณไกรสอนแสงอนันต์นี่แหละ

กับสามพี่น้องตระกูลจิตหาร

ที่จะมาร่วมกันร่วมพิธีในครั้งนี้
ก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยมาสวดมาติกาบังสกุลนะครับ

ให้กับทางคุณรำพึงจิตหา

หุ่นคุณพุ่มพวงตั้งอยู่ที่สาราสระกลางน้ำ

แล้วก็นำเอาดอกไม้กุหลาบสีแดงเนี่ย

ขอเลขเด็ดจากคุณพุ่มพวงนะครับ

เพื่อเสี่ยงโชคขอเลขเด็ดกับทางหุ่นคุณพุ่มพวง

ขายลอตเตอรี่ก็ยิ่งขายดีใหญ่

คมนะฮะพศสองพันห้าร้อยสี่ปีเดียวกับพี่ป่ะ ของพี่ม้าพี่ ไม่พี่อ่อนกว่านิดนึง ของเขาเท่าไหร่นะ

ศูนย์สี่ สองห้าศูนย์สี่ สองสี่ใช่ไหม เกิดศูนย์สี่ สองอะไรนะ ขึ้นสองห้า เออ จะบ้าเหรอ ไม่ใช่แล้ว

พุ่มพวงอยู่ก็ห้าสิบเจ็ดประมาณห้าสิบเจ็ด

แล้วก็ยังมีวันที่เสียชีวิตนะครับวันที่ สิบสาม มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
วันที่ครบรอบนะฮะยี่สิบหกปีนะครับ

แต่เลขสองหกก็ดังอีกแล้ว
แต่ซิมซีที่เขาออกมานะสามสี่นะ
คือแม่ค้าเนี่ยบอกพี่ไม่เอาสามสีเหรอเมื่อสองสามวัน

ยังเห็นเต็มแผงอยู่เลยวันนี้ฉันไปแผง

ถ้าพี่ไม่ซื้อเดี๋ยวครูปีชากับหมวดจรูนจะซื้อไปนะเลขสองหกเนี่ย

งวดที่แล้วเพิ่งซื้อไป ไม่งวดที่แล้วเพิ่งซื้อไปอะไม่เห็นออกเลย พี่ออกซ้ำบ่อย

เขามีการบอกมานะเลข ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สอง หก แล้วก็ ห้า เจ็ด
พี่รู้ไหมว่ารายการข่าวใส่ไข่เนี่ยเคยถูก
คนนั้นที่ตั้งสมาคมที่ผมเคยเล่าให้ฟังจำได้ป
ไอ้สมาคมกรรมลอนั่น

ร้องทางกศธชไปนะเรื่องว่าเราให้หวยนะ
แต่ต้องบอกเราไม่เคยให้หวยนะครับเราแค่เอาข่าวจากทั่วสารทิศเนี่ย
ที่มันเป็นข่าวชาวบ้านที่เขาตีเลขกันแล้วก็มาบอก

เราไม่ได้แนะนำให้ไปซื้อหวยนะเราให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล

เล่นต่อหน้าอย่างนี้ฉันยังด่าเลยนะ
ก่อนที่แบบว่าจะไปร้องเรียนอะไรก็ต้องดูให้มันชัด
สักนิดหนึ่งไอ้ร้องเราเข้าใจร้องได้นะ
กศชเขามีหน้าที่ในการต้องทำของเขา

จะตั้งเป็นสมาคมอะไรก็ต้องไปจดทะเบียนก่อนสักนิดนึง
ไม่ใช่แบบว่ามาตั้งเป็นร่างทรงแสงสุริยเทพ

อย่าเพิ่งเรียกสมาคมก็เรียกว่ากลุ่มอะไรไปก่อน
เขาก็ไม่เรียกว่ากลุ่มไงเขาขึ้นเลยว่าสมาคมเลย

อันนี้นำเข้าซึ่งข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ได้
เพราะคุณไม่ได้ไปจดแต่งตั้งเป็นทะเบียนเป็นสมาคม

สมาคมต่อต้านการเล่นหวยเหรอ ไม่ใช่

ไม่อยาก พูดถึงตรงนี้นะ เอา นะ มีคำว่าดิจิตอล อ๋อเหรอ โอ้ยไม่ ใส่ใจหรอกเขาไม่เล่นอยู่แล้วแหละ เห็นเคยถูกเลย ไม่เกี่ยวกับเรื่องเล่นหวย เอา พ่อแม่พ่อแม่ หนูซื้อลอตเตอรี่แล้วหนูถูกหนูทำตาม กฎหมาย ทุกอย่าง อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะดูมันจะมีคลิปให้ดูด้วยนะ ซึ่งก็เป็นเพจที่เรียกว่าก อืม
กันเลยทีเดียวนะคะดูแล้วก็น่ากลัวน่ากลัวนะฮะก็มีพ่อแม่เนี่ยนะฮะ
ขับรถไปแล้วก็อุ้มลูกห้าถึงหกเดือนแล้วแต่ผลปรากฏว่าเนี่ยนะคะ
ก็กล้าดียังไงที่ให้ลูกเนี่ยจับพวงมาลัย
แล้วตัวเองปล่อยมือจากพวงมาลัยในขณะที่รถก็วิ่งอยู่
อันนี้ถ้าสะดุดก้อนหินเหินได้ใช่ไหมคุณหนุ่ม?
หัวหัวกระโหลกอะใช่ไหม ไห ตายแล้ว เลสเกา น
ซึ่งแบบว่าเป็นโพสต์คลิปวีดีโอเนี่ยนะคะของครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ถ่ายเล่นกันในขณะที่อยู่ในรถหรูนะฮะ
ซึ่งเป็นภาพขณะที่คนขับรถนะฮะปล่อยมือนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็อุ้มลูกน้อยอยู่วัยประมาณ ห้าถึงหก เดือนใช่ปะ
แล้วก็ให้จับพวงมาลัยแทนนะในขณะนั้นแล้วก็ขับรถไปเนี่ยนะฮะ
มันเป็นการมีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เลยทีเดียวนะคะแค่เสี้ยววินาทีหนึ่งเลยทีเนี่ย
จะโทษทุกอย่างเลยยกเว้นความประมาทนี้มันก็ไม่ได้นะ
จะบอกให้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะทำกันเลยทีเดียวนะ
ก็มีคนที่เขาส่งเรื่องนี้มาพวกที่แบบว่าใช้ชีวิตกันอย่างประมาท
อย่างบางทีมีคลิปนะขับรถสองร้อยกิโลเมตรนะมากกว่าด้วยนะต่อชั่วโมงอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งก็น่ากลัวมากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ย มันมาโพสต์โชว์
แล้วก็ กลัวว่า สงสารเด็กนะฮะที่มีพ่อแม่เนี่ยเอาแต่ความคึกขนองของตัวเองเนี่ยนะคะ
มันทำให้แบบว่าเด็กเนี่ยมันเกิดอาการคือมันไม่ได้แบบว่าผู้ใหญ่
คือเด็กนี่ยังไม่ทันไหลเลยนะอยู่ก็จะเสียชีวิตไปด้วยเธอนึกออกป่ะ
นั่นถึงได้บอกว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยทีเดียว
ดูเอาไว้แล้วอย่าทำอย่าขนองในเรื่องลักษณะแบบนี้
ถึงแม้คุณจะเอาหัวเข่าเนี่ยนะแตะดันพวงมาลัยอยู่

วงมาลัยมันโดนก้อนหินหรือมันตกหลุมนิดมันสะบัด
ใช่มันเคยเกิดขึ้นเราจับพวงมาลัยหลวม
มีสิทธิ์มากเลยทีเดียวอันตรายมาก
อย่าเล่นแบบนี้เลยทีเดียวจริงเนี่ยนะอันนี้ก็ผิดแล้วนะ
เพราะว่าถ้าคุณมีลูกอ่อนอย่างนี้ต้องมี
คาเบซีคาซีส
แล้วต้องอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างด้วยต้องอยู่ข้างหลังเบบี้ซีส
และหลังรถนี่ก็จะต้องมีป้ายติดไว้ว่ามีเด็กอยู่

คนไทยหละหลวมเรื่องแบบนี้มากเลยทีเดียว

นี่ครับเขาส่งกันมาเยอะมากเลยว่าที่แพร่เนี่ย
สี่สามนี่ ดังมาก เมื่อกี้สมุทรปราการก็สี่สาม

สาม สี่ เออสี่สามไม่รู้ นี่เอามาอีกแล้ว

อะไรคือสี่สาม ไม่รู้มาจาก
ไหนมาจากไหนคะคุณปุ๊ก นายกทำอะไร หรือเลขนายกหรือเปล่า
ใครรู้ส่งมาบอกหน่อยนะว่าทำไมเลขสี่สามสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถึงบอกว่ามันจะออก
หมดแล้วมั้ง คืออันนี้ไม่ได้แนะนำให้ไปซื้อนะ
เราพูดถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ช่วงหน้าโคราชภาวะผีแม่ม่าย
ไม่เอาสิกลัวใช่แล้วเขาบอกต้องทาเล็บแดงนะ

อะไรยังไม่ได้จะหยิบมาอ่านเลยเนี่ยอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ย

แห่เอาเสื้อแดงแขวนไล่เขาว่างั้นนะฮะ

ได้มีการแห่ภาวะผีแม่ม่าย
อันนี้อ่านก็สี่สามเลขอายุคนขับรถฟอร์จูเนอร์
คนที่คราวที่แล้วออกเก้าห้านะ

ไหนบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวจะไม่พูด

เป็นคนถามเองบอกว่าให้บอกมาหน่อยว่าสี่สามเนี่ยทำไมเลขนี้
มันถึงดังเอออยากรู้ ก็บอกสี่สามไม่มีขาย
แล้วที่สำโรงเหนือ ว่า เลขฟุตบอลโลก เอาไปเลข ฟุตบอลโลกมันคืออะไรอะแล้วเลขอะไร ไม่รู้ก็ตอบ คือเลขฟุตบอลโลกสี่สาม ทุกที่ส่งเข้ามาหมด ฟุตบอลโลกไม่เกี่ยวกับหวยเราปะ
เลยว่า สี่สิบสามเนี่ยหาซื้อลอตเตอรี่กันไม่ได้แล้ว เลขในเฟซค่ะ มากันใหญ่เลขนี้เหรอคะคุณดารณีเออบอกมา นะฮะเอางี้มาเรื่องนี้ก่อน
ชาวบ้านนครราชศรีมานะแห่ภาวะผีแม่ม่าย
หลังมีชายในหมู่บ้านเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุ

ก็เลยพากันเอาเสื้อแดงไปแขวนหน้าบ้าน
เขียนบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชาย นั่น
โดยผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ
ว่าชาวบ้านบ้านสาราอยู่ที่หมู่สาม
ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

กลัวผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตของชายในครอบครัวไป

ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีชายในหมู่บ้านนะครับตายปริศนา

ติดต่อกันจำนวนสองรายด้วยกันนะครับ

ซึ่งเป็นชาวบ้านอายุหกสิบสองปีนะครับ
บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่า

มาเข้าทรงที่ศาลปู่ตาเจ้าบ้านนะครับ

จะมีผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตชายในหมู่บ้าน

ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเอาไปแล้วสองคน

ที่ผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตไป
พอภายหลังจากทราบข่าวว่า

เอาเสื้อสีแดงไปแขวนไว้ที่หน้าบ้าน

ไม่มีผู้ชาย

จะสามารถป้องกันผีแม่ม่ายได้
ว่าจะไม่มาเอาผู้ชายที่อยู่ในบ้านหลังนี้ไป

การเสียชีวิตของชายสองคนดังกล่าวนะครับ

นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าแขวนไว้แล้วเนี่ย

ใช่ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ เป็นสีแดง แต่เขาจะต้องทาเล็บสีแดง
ที่นิ้วก้อย ไม่แต่เราแต่หนูกลัวมากพี่เหมียวคือ

บอกว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับทางพันธุกรรม

เพราะว่ามีการเขียนลงไปเป็นแบบว่ารายงานแล้ว
แล้วพอช่วงนั้นค่ะพอตอนหลังหนึ่งทุ่มหกโมงพอโพเพลเนี่ยไม่มีใครออกบ้านเลย
คือจริงแล้วการตายแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วชาวต่างจังหวัดเขาจะเรียกว่า

นอนหลับแล้วก็ไหลตายไปเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาก็ยืนยันหรือเขาก็คิดกันนะฮะว่า
เป็นเรื่องของผีแม่ม่ายนะฮะเป็นความเชื่อกับท้องถิ่น

ผู้หญิงจะไม่เป็นผู้หญิงจะไม่มีจะมีแต่ผู้ชาย

คนใช้แรงงานก็ไปไหลตายที่สิงคโปร์นะ
แล้วขอถามคำนึงแล้วทำไมมันเกิดแต่ในต่างจังหวัด

คือในกรุงเทพอาจจะมีเกิดบ้างแต่ว่าด้วยคำที่เป็นอาจจะเป็นแบบ

มันอาจจะเป็นโรคหัวใจวายก็ได้

แม่ม่ายไปเจอในอาวุธของผู้ชาย

อีเนี่ยเพอร์เจอร์ไม่เอาอะ ไม่อะ

เออไม่เอาอะอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้

สีแดงไม่ชอบ ใช้ง่าย
บ้าไม่ใช่ กระซิบทำไมเรามีไมค์ เออไม่ขี้เกียจจะพอปิด
ฟ้าอากาศกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย

เดี๋ยวพี่เลขในเพจแม่จำเนียนคืออะไร

จะให้แบบสิบตัวอะไรอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ไหนหนุ่มบอกว่าจะไม่ยุ่งเรื่องแบบนี้

พูดตลอด เขาดูเขาดู
ไม่ยุ่งรู้ไว้เพื่อการศึกษา

ฉบับที่สิบห้าจะจบไหมเนี่ยเรื่องกรมอุตุเนี่ย

แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้

มิถุนายนมิถุนายนปีนี้นะคะใช่ค่ะโดยบริเวณภาคเหนือภาค
ตะวันออกเชียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะคะ
ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง

ฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่

และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน

ขึ้นมานะคะมีกำลังแรง
โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

ใช่ค่ะก็ขอให้ชาวเรือนะคะ

แล้วก็เรือเล็กบริเวณดังกล่าวควรจะงด
นี่ลูกเห็บนะ เห็บเด้งดึงดึงดึงเลยเห็นไหมลูกเห็บนั่นน่ะ เออใช่ ใช่ใช่ใช่ลูกเห็บเดี๋ยวจะต้องบอก
อย่างนี้นะคะว่าแถววังน้ำเขียวเนี่ยนะฮะก็มีลูกเห็บตกด้วยเหมือนกัน
มันจะทำให้พวกเกษตรกรที่
ทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมเกี่ยวกับการปลูกผัก

ใบผักเนี่ยมันก็จะเสียหายมากขึ้น
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นได้

ต้องงดการออกจากฝั่งนะฮะจน
วันที่ สิบหก มิถุนายนปีนี้ค่ะ
แล้วก็ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งของภาคตะวันออก

ขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วยนะคะ

ฝนจะตกหนักมาก ฝนถึงสิบหกเลย
เมื่อกี้มีเหตุผลนิดนึงคือที่เขาบอกเลขสี่สามที่ดัง
เพราะว่าเกิดจากคุณจันจวงดวงจันทร์

เป็นของทางน้องคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

น่าจะอย่างนั้นมั้งเมื่อกี้ที่เขาส่งมาเนอะ
ก็นี่ที่พี่ไปสุพรรณมาแล้วเขาบอกเนี่ย

เอางี้มาเรื่องดีกันนิดนึง
น้องจะเลือกเรียนต่อปริญญาตรี
แล้วก็ผู้ปกครองต้องฟังข่าวนี้ให้ดีนะครับ

เรียกว่าตกงานกันเยอะมากทีเดียวนะฮะ
ปริญญาตรีเนี่ยตกงาน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะ
ระบุนะเรียนมาไม่ตรงความต้องการตลาดนะฮะ

แผ่นแล้วก็เข้าไปค้นหาเลยนะคะ
จากนั้นก็ไปเจอนี่ใช่ไหมคุณหนุ่ม
ใช่ครับ เจอไหม ที่ฉันหาอยู่นี่ เจอแล้ว

เลขนะฮะคนจบปริญญาตรีปีละประมาณ สามแสน คน
เป็นข้อมูลจากสำนักคณะกรรมการอุดมศึกษาย้อนหลัง ห้า ปีเลยนะคะ
ตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก ถึง สองห้าหกศูนย์ นะท่านผู้ชมค่ะ
ก็จบปริญญาตรีปีละประมาณ สามแสนคน
สำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย
มียอดคนตกงานที่คุณบอกไปเมื่อกี้
สูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อย คนไต่เลว
เกินครึ่งนะคะมีหลายสาเหตุคือ
เลิกเรียนเลือกเลือกเรียนในสายที่ไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน

ส่วนคนที่ตกงานตอนนี้บางส่วนก็พักอยู่บ้าน

บางส่วนก็แค่ต้องการใบรับรองคุณวุฒิ
เพราะว่าครอบครัวมีธุรกิจหรือว่าอาชีพที่ต้องการให้บุตรหลานรับช่วง

ซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็ได้แก้ไขแล้วก็ป้องกันปัญหาการว่างงาน
ด้วยการสำรวจความต้องการของผู้สำเร็จการศึกษา
ให้ทุกระดับชั้นตั้งแต่มสามถึงระดับปริญญาตรี
เพื่อที่จะส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบการจัดหางาน
มีบริการแนะแนวอาชีพแก่นักเรียนที่จะจบการศึกษา
เพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่จะเลือกสาขาเรียนในอาชีพ
ให้อยู่ในความต้องการของตลาดแรงงานค่ะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะพลาดข่าวสารนะฮะ

ข่าวครบรถครบคันนะฮะข่าวความรู้
นี่ก็มีดูดวงก็มีกีฬาไลฟ์สไตล์เขามีหมดนะฮะกดอ่านได้บนไลน์ของคุณเลยนะครับ
เรื่องนี้ เรื่องนี้ ล่าสุดที่เป็นข่าวดังๆกันบอกว่า เด็กหนุ่มอายุยี่สิบกับเด็กสาวอายุยี่สิบสาม
ไปจ้องไปที่ทางครอบครัวของทางน้องกัปตันแล้วว่า
นี่ไงยังไงมันเกิดเรื่องนี้ขึ้น

มานี่เลยค่ะที่ตอนนี้ก็เป็นที่จับตามองค่ะ
น้องกัปตันชนทรนะคะอายุ ยี่สิบ ปีได้ทำอดีต
ไม่ใช่อดีตนะเขายังเป็นเน็ตไอดอลอยู่นะ
น้องมิ้งสวพัฒน์เดี๋ยวมีภาพให้ดูนะคะ
อายุ ยี่สิบสาม เป็นแฟนสาวซึ่งอยู่คนละวงการกัน

อดีตนะฮะดูดีให้ดีเขาใช้คำว่าอดีตแฟนสาว
พร้อมกับคุณพ่อวธีรัตน์และคุณแม่วริยาคงยิ่งยง แล้วก็นางสาวจงจิตอินทุ่ง
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องดังกล่าวเคลียร์แบบหมดเปลือกทุกประเด็น
ซึ่งตอนแรกมันมีข่าวอย่างนี้ใช่ไหมคุณหนุ่มว่าผู้ชายไม่สนใจ
อะไรอย่างนี้คือท้องแล้วไม่สนใจไม่รับแหละว่างั้น

ปตันก็บอกว่าผมยอมรับว่าผมกับมิ้งเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีจริง
แต่ด้วยเหตุผลบางประการเราเลิกกันแต่เรายังมีความห่วงใยให้กันและ
เรื่องที่มีเด็กผมขอรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำไป
เพราะผมไม่สามารถจะปล่อยสิ่งที่เกิดจากผมให้ได้รับอันตรายใด
ผมมีความเป็นห่วงเด็กมากและผมและผมก็เลยพาไปฝากคันแล้วครับ
ส่วนจะกลับมาเป็นครอบครัวไหมตอบไม่ได้ครับ
แต่ผมไม่สามารถจะปล่อยให้เด็กเป็นอะไรไปได้
ตอนนี้ผมเป็นห่วงเด็กและตัวมิ้งมากทุกคนก็รู้ว่ากระแสมันกว้าง
ขนาดผมเป็นคนนั่งอ่านข่าวมาก็ทำให้สภาพจิตใจผมแย่พอสมควร
ผมเลยคิดว่าทางมิ้งเองก็คงไม่ต่างจากผมเช่นกัน
ดู body language เลยนะ ดูภาษา กายแล้วยังไง คือผู้ชายนี่มันดูแล้วแบบ
ภาษากายยังเด็กอยู่เลยยังโตไม่เต็มที่เลย ผู้ชายนี่แบบไม่
ในวงการผมยังมีภาระหน้าที่ต้องทำให้ต้องทำให้เสร็จ

ขอผมแค่รับผิดชอบกับมิ้งและลูกก่อนก็พอ
จริงสำหรับผมนั้นผมสามารถทิ้งทุกอย่างได้

ผมก็ต้องทำให้เต็มที่ผมยังมีถ่ายซีรีส์ถ่ายละคร

ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่หนักที่สุดในชีวิต
และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้
ตอนนี้ผมต้องทำงานต่อไปและต้องรับผิดชอบครับ

หากวันหนึ่งคนเลิกสนใจผมผมก็ยินดีรับตรงนั้นครับ

เรื่องที่มีเด็กอยู่นั้น
ทางผมขอรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้กระทำไปจริงครับ
หลังจากนี้คือรับผิดชอบในทางไหนก็เดี๋ยวกลับไปคุยกับทางครอบครัวของสองฝ่ายอีกทีนึง
ผมมีความเป็นห่วงเด็กมาก
ฉะนั้นผมจึงต้องการที่จะไปฝากคันครับ
มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นแฟนกันรักกันได้อีก ครอบครัว เป็นครอบครัวเหมือน
อันนี้คงตอบไม่ได้ครับผม
เพราะว่าอย่างแรกที่ผมตอนนี้ต้องโฟกัสก็คือเด็กในท้องจริง
เกิดจริงครอบครัวก็รับผิดชอบอยู่แล้ว
ตรวจตรวจสอบแล้วก็เราก็พร้อมรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ
แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ยังไม่เชื่อยังไม่ เชื่อใช่ ไหมว่า คุณแม่เหมือนกับยังไม่เชื่อใจใช่ไหมคะว่าเป็นลูกลูกในท้องเป็นลูกของน้องกัปตันเพราะคุณแม่
อันนี้ประเด็นนี้แม่ขอ โฟกัสถึงเรื่องของ เด็ก นะคะ เด็กในท้องก่อน

ไม่ว่าจะเหตุใดก็ตามถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เกิดจากผม
ผมขอรับผิดชอบและเอาจริงคือผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ขอโทษที่ให้สัมภาษณ์ไปไม่ดีอาจจะแบบ คือ อาจจะด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็ ความที่ทุกน้อยใจทุกอย่างที่มิ้นเจอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่เราต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีกี่เปอร์เซ็นต์ มันยังตอบไม่ได้อะค่ะ โอ้ น้องเขาก็บอกว่ายอมรับว่า
เคยคิดจะเอาน้องออกแต่กัปตันบอกไม่ให้ทำสิ่งที่คิดมิ้งตอนนั้นมิ้งยอมรับว่าทำเพราะความโกรธหมายถึงว่าคิดตอนนั้นนะคิดด้วยความโกรธและน้อยใจ แล้วก็ไม่อยากให้
ใช่เรื่องจริง และมิ้นก็เคยเล่าให้กัปตันฟังแล้วด้วย อืมนะฮะก็เมื่อกี้ตักสังเกตได้นะว่าทางทาง
แบบว่าให้มันดูว่าไม่เครียดแต่ว่าภาษากายที่เราเห็นเนี่ยนะขอบอกตามตรงเลยนะว่าเกร็งที่
นี่ตามหลักจิตวิทยาดูปั๊บรู้เลยนะว่ามันแบบเป็นเรื่องที่แบบชิบหายไว
ป่วงเธอนึกออกปะ ดังนั้นเนี่ยวัยรุ่นคะเยาวชนคะเป็นเรื่องที่เราเคยพูดกันอยู่บ่อยมากๆเลยนะเราไม่ได้ห้าม
หรอกนะเรื่องเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์แต่เราสามารถที่จะปกป้องได้ป้องกันได้แค่นั้นเองนึกออกไหมเราต้องป้องกันถึงจะดีที่
สุดมีได้นะ การป้องกันนั้นไม่ได้ยากอย่าอย่าอย่านึกสนุกแล้วก็เอาแบบว่าความแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชเป็นที่ตั้ง ไม่ยากนะการป้องกันนะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียว

ไม่ใช่คุณคนที่เป็นผู้กระทำนะ

มันยังไม่ถึงวัยอันสมควรที่จะมีครอบครัว

เป็นเรื่องที่แบบเราเจอบ่อยมากในสังคมนี้ค่ะ

นี่คือล่าสุดของวันนี้นะตอนบ่าย
ดราม่าเช่นว่าทำไมแม่ฝ่ายชายตอบแบบนั้น

ทางน้องมิ้งกับทางของน้องกัปตันจับมือกัน

ปรากฏว่าแบบมีการสะบัดมือกันอะไรอย่างนี้

ผู้ชายเนี่ยท่าทางเนี่ยจะแบบตัวรีบมาก
แทบจะ พอหลังจากไลฟ์สดไปเนี่ยโอ้โห
ดราม่ามาอีกเยอะเลยคุณแม่แต่ก็ขั้นสุดท้ายก็คืออยู่ที่ว่า
ถ้าเขาดูแลกันและกันแล้วจนจบกระบวนการก็คงโอเค
แต่คือตอนนี้อยู่ที่ว่าคนกำลังจับสังเกตว่า
จะดูแลทั้งน้องด้วยแล้วก็ตัวแม่น้องด้วยเด็กที่อยู่ในท้องหรือเปล่า
หรือจะดูเฉพาะลูกที่อยู่ในท้องอย่างเดียว
แต่คือน้องนางก็น่าจะพูดชัดอยู่แล้วนะว่า
คือเคยคบกันแล้วก็น่าจะเลิกกันไปแล้วใช่ไหม

แล้วบังเอิญว่าท้องขึ้นมาอย่างนี้คงจะต้องโฟกัสอยู่ที่ตัวเด็ก
ตอนนี้แผนชีวิตกับเส้นทางชีวิตเปลี่ยนแล้ว

คือมันเกิดจากความอะไรก็ตามแต่ว่า
เขาก็ ไม่ได้มีความ ผิดอะไร เราก็ต้องรับผิดชอบดูแลเขานะฮะก็ต้องมีความรับผิดชอบ

ของขึ้นด่าสื่อยับลงข่าวดีดเมียโพสต์ทวงเงินลั่น

ข่าวของคุณเสกเนี่ยผมอ่านตามข่าวนะ

ได้ออกมาสาดน้ำลายกับเสียโป้

ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความทวงเงินค่าเลี้ยงดู

ก็ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านบาท
คุณแม่ม้าถอนใจดังป้าดป้าดตลอดเวลา
คือ สิบสี่ สิบห้า ล้านบาทเนี่ยก็ยังไม่ผ่อนจ่ายสักงวด

ยังถามอดีตสามีว่ารักลูกบ้างไหม
หรือโพสต์สร้างภาพไปวัน

โป้เนี่ยนะเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวบอกว่า

แล้วสักวันจะไม่เหลือใคร

เสกโลโซ นี่นะเสกโลโซนะ
ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความไม่พอใจ
สื่อเจ้าหนึ่งนะครับที่นำเสนอข่าวดังกล่าวด้วยข้อความดังนี้
กูทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำมึง
ก็ไม่เคยเอาไปเขียนเอาไปแชร์
ตเมียโพสต์ทวงเงินเดือนที่จ่ายช้ามาไม่กี่วัน

เป็นสื่อมวลชนมีความคิด
หอแบบนี้สร้างความแตกแยกแบบนี้
ประเทศจะพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างไร
ไอ้สำนักข่าวลูกกะ

ขณะคุณการเองก็ได้มีการโพสต์ถึงสำนักข่าวดังกล่าวว่า

แถมมีบักโป้มาแจมอีก
บักหามึงสาระไม่มี

นี่ผมอ่านตามข่าวทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับ

คำอาจจะรุนแรงไปนิดนึงหรือมาก
เป็นคำที่เขาพูดออกมาอย่างนั้นจริง
แต่ผมกำลังสงสัยตัวเองผมกำลังอ่านข่าวอะไรอยู่
คือถ้าอยู่ในโซเชียลเราจะเห็นข่าวของสองคนนี้ตลอดเวลา

ไม่นี่ เดี๋ยวเขาก็จะสิบนัดนะฮะ

ถ้าจะสิบนัดด้วยการวิธีการที่แนะนำเพื่อจะให้ไปปฏิบัติธรรม
เพื่อจะพบกับ เขาทำอยู่แล้ว

คุณเสก เขาทำ พี่อย่าพี่อย่าพูดอย่างนั้น

บัติธรรมต้องเอามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วย

เราเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากที่มีศาสนาพุทธนะ
เป็นคนไทยที่โชคดีมีศาสนาพุทธ
เรื่องดีในวงการก็มีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องที่ดิฉันกำลังจะเล่าสู่กันฟังนะตอนนี้เลย

เป็นเรื่องที่ดีมากเลย

ครั้งที่ สิบสาม ที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเป็นการแข่งขันสามประเภทด้วยกันค่ะ
แล้วก็มีมาราทอนอีกสี่สิบสองกิโลเมตร
แล้วก็ยังมีการแข่งขันนะคะมาราทอนประเภททีมผลัดอีก สี่สิบสอง กิโลเมตร
ก็ลงแข่งขันในรุ่นมาราทอนค่ะคือ สี่สิบสองจุดเก้าห้า กิโลเมตรค่ะ

โดยวิ่งเข้าเส้นชัยเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงกับอีก สิบแปด นาที
โดยมีแฟนมาเชียร์กันตรึมเลยทีเดียว

ก็แล้วแต่อันนั้นเขาเป็นแบบว่า
เหมือนจะโอลิมปิกไปอีกเข้าใจคำนี้ไหม
อ้าวที่ตามก้อยรัชวินก็ตามให้กำลังใจเลยนะฮะ
เข้าเส้นชัยปั๊บนางก็มาคล้องเหรียญให้เลยทันที
ด้วยตัวของนางเองก็เป็นภาพที่หวานสวีทกันเลยทีเดียวค่ะเรียกว่า
เจอกำลังใจดีๆก็หายเหนื่อยเลยนะตุลเนาะ
พื่อนผมคนหนึ่งส่งไลน์มาหาผม ว่า ก๊อฟเบญจพล ทันใด นั้น

ผมตกใจมากผมคิดว่าเป็นครูปีชา

มันกำลังทำยายนี่อยู่เดี๋ยวนะนี่เดี๋ยว

เดี๋ยวก่อนนะ ส่งมาให้เธอ เออแล้วตอนถามว่าตอนนี้มันหล่อไหม
คุณต้องตอบเขาคุณต้องตอบ
ผมบอกว่าอย่าว่าแต่ผมเลยอย่างอื่นก็ยาวนี่

เลสอีนี่มันมาโฆษณาแอบแฝงชัดเจนเลยแล้วไม่จ่ายตังค์
เพราะมันเป็นคนพูดกับฉันเองบอกว่าช่วยเอาไปลงหน่อยดิ

ช่วงหน้าเจนนี่ตอบแบบมีวุ้น

เริ่มเดี๋ยวกลับมา เริ่มเพี้ยนนั่นไง
กุ๊กกิ๊กดาราอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะคุณ
ต้องเป็นพี่ม้าพูดด้วยนะคนอื่นพูดก็ไม่กล้า

ว่าเราก็ได้ทราบข่าวใช่ไหมว่าเขาเนี่ยแบบว่า
ซึ่งก็เป็นแบบว่าพวกฟิตเน็ตออกกำลังกายด้วยกัน

แล้วมันข่าวมีหลุดออกมาว่าจะมีการแต่งงานกันเกิดขึ้นภายในสิ้นปีนี้
เราก็เลยต้องไปถาม เดี๋ยวเขามาแล้วไปเลยเหรอ?
ใช่ นางตอบอย่างนี้ค่ะ
เรื่องการแต่งงานเอาจริงนะคะคุณพี่คะไม่อยากที่จะพูดเลยนะคะ
ถ้าเจนนี่พูดไปมันไม่ดีสำหรับตัวเจนนี่เองเลยนะคะ
มันไม่เป็นประโยชน์อะไรกับใครเลยค่ะเลยไม่อยากที่จะพูดนะคะ
แค่กระแสมันก็แรงพออยู่แล้วนะคะทั้งที่เจนนี่ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ

เจนนี่ก็ขอไม่พูดอะไรเลยดีกว่าแล้วนางก็ยิ้มเบา
ให้ผู้ชายมาพูดเองเลยดีไหมเจนที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ไม่ว่าเจนนี่จะทำอะไรนะคนก็พร้อมที่จะตัดสินอยู่แล้วล่ะค่ะ
เจนว่าเจนอยู่เฉยนิ่งดีที่สุดนะคะ
เอาเป็นว่าเจนแฮปปี้และนางตอบต่ออย่างนี้

ส่วนที่คุณแม่ของมิกกี้ให้สัมภาษณ์ในธรรมนองที่ชื่นชม
แล้วก็บอกว่าเจนี่น่ารักนี่นะคะ
ขอบพระคุณคุณแม่มากเลยทีเดียวล่ะค่ะ

ที่เห็นว่าเจนนี่เนี่ยน่ารักจริงเลยนะคะ
ส่วนเพื่อนเนี่ยนะคะไม่ได้แซวอะไรเลยค่ะ
แต่ว่าเพื่อนเห็นว่าเรามีความสุข

เข้ารายการอื่นเขาแล้วตอนนี้กินเวลาแล้วใช่ครับ
ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยอะ